อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลเลยนะครับ ฝากถึงท่านนายกประยุทธ์เลย
เพราะว่าที่อำเภอท่าแซ่เนี่ยมีโครงการอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่
ซึ่งศึกษาแล้วดำเนินการบ้างบางส่วนแล้ว
โครงการนี้ระงับไป ทำให้ส่วนหนึ่งเลยนะครับ
แล้วก็เป็นส่วนหลักด้วยในเรื่องของการระบายน้ำ กักเก็บน้ำ
เพราะตัวอ่างไม่ได้สร้าง แต่สร้างประตูรับไว้ก่อน
สุดท้ายอ่างทำไม่ได้ ประตูระบายน้ำก็เลยทำหน้าที่เป็นกั้นน้ำ
เกินกำลังความสามารถเมื่อถึงเวลาก็ต้องระบาย
สุดท้ายก็จะมีปัญหาอย่างนี้ครับถ้าเราไม่ดำเนินโครงการอ่างให้สำเร็จตามที่เราได้ศึกษา